เนี่ยว่าเจ้าหมาตัวนี้เป็นหมาใคร อ่า
นั่งข้างหน้าขอไปด้วยทั้งที่ไม่รู้จัก

เลยนะมึง ตัวเบ้อเร่อเลยมึงมาไงมาโดดขึ้นรถเนี่ย เอาโอ้ลงไม่ไป เฮ้ยมาไงอะ โอ้โห เดี๋ยว ตัวเล็กอย่างน่ารักเขาไม่มาเขาไม่ไปกันแล้วนะ ไม่ไป รถมา โอ้ หมายถึงเปล่า
ลงมา เอาดับเครื่อง เอาเอาดับเครื่องก่อนเลยเอา ไม่ไปเอางงงงงง เอาเอาเออคืออะไรเนี่ย เฮ้ย หมาใครก็ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่งงงงงอะไม่ใช่หมานะ พวกพี่น่ะงง เออ งง ดูทำหน้าทำ
ตัวเล็กอย่างน่ารักคนไม่มาเขาไม่ไปกันแล้วนะลงมา
ถ่ายคลิปนี้ลงเอาไว้นะฮะในเฟซบุ๊กนะฮะทีมข่าวเราไป
เห็นก็เลยเอานำมาเสนอนะฮะก็เป็นน้อง
หมาตัวสีขาวตัวใหญ่แบบนี้ไม่รู้หมาใครมาจากไหนนะครับ
ที่เขากำลังสตาร์ทเครื่องจะกลับบ้าน
จู่มันกระโดดขึ้นหน้ารถนั่งอย่างสบายใจ
เหมือนแบบภาษาถ้าเกิดมันพูดได้ขอไปด้วย
ขอน้องไปด้วยอย่างนี้นะฮะ ไปได้ไหมเออ ไปได้ไหม
เขาก็ถ่ายคลิปนี้ลงในกลุ่มชมรมคนรักหนองไผ่
เพื่อตามหาเจ้าของใครเป็นเจ้าของมันเอามันไปหน่อย

เขาอาจจะฉลาดแบบเคยไปกับเจ้าของแบบนี้บ่อยหรือเปล่า

ก็เป็นชาวบ้านที่เพชรบูรณ์เขาก็เปิดร้านซ่อมรถจักรยานยนต์เขาบอกว่า
ขณะที่น้องที่ร้านเนี่ยชื่อว่าคุณโอเนี่ยคุณโอคือผู้ชายคนนี้
กำลังสตาร์ทรถนะฮะจู่หมาตัวนี้กระโดดขึ้นไปนั่งเลย
ไม่รู้ว่าของใครเหมือนกันไม่ยอมลงครับ
พอคุณโอนลงมาดับเครื่องพี่วุฒิพงศ์ก็เลยลองไปนั่งที่เบาะรถ
ปรากฏว่าหมาตัวนี้ลงและเดินตามคุณโอไปครับคุณผู้ชม
เขาอาจจะชอบคุณโอก็ได้เนอะนี่ตามคุณโอเข้าไป
นะฮะแล้วก็คล้ายกับว่าแบบรู้จักกันมานานอะเนี่ยเขาอยากจะไปกับคุณโอคนนี้

หรือไม่ก็แบบอยากจะบอกอะไรสักอย่างไปส่งผมที่บ้านหน่อยหรือยังไง
พอโพสต์คลิปนี้ไปหนึ่งชั่วโมงเจ้าของเดินทางมา
มารับมันกลับบ้านเรียบร้อยครับคือมันฉลาดนะฮะ
มันฉลาดมากเจ้าของก็บอกว่าเออมันแอบออกไปเที่ยวเล่น

ประมาณนั้นคือที่ผ่านมาก็ไปกับเจ้าของแบบนี้บ่อย

คืออาจจะง้อแบบให้พี่โอเนี่ยไปส่งที่บ้านอะไรประมาณนี้เออนะฮะ ครับ